มาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะเจอตัวแม่ในวงการไปแล้ว
มาเจอตัวลูกกันหน่อยบอกเลยว่าถ้าจะหานักแสดงเด็กวงการนี้
ไม่ต้องไปแคสให้วุ่นวายไม่ต้องมองหาไกลค่ะ

เรานี่แหละค่ะลูกไม้ตกใต้ต้นกันทั้งนั้นเลยนะ

เริ่มกันที่สาวน้อยคนแรกเลยนะคะน้องนิรินค่ะ
ลูกสาวคนสวยของแม่นิงปานิตานั่นเองนะคะ
คือฉายแววดาราเจ้าบทบาทมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ตีบทแตกกระจุยมาทุกเรื่องแล้วค่ะ
ไม่ว่าบทจะเครียดจะยากซับซ้อนแค่ไหนนะ
หรือว่าจะแบบเก็บกฎเจ้าน้ำตาเจ้าอารมณ์
น้องนิรินฟาดเรียบค่ะบอกเลยว่างานนี้
ไม่ใช่ว่าเออใช้บารมีแม่นะแม่เป็นผู้จัดแล้วได้เล่นอย่างนี้
ไม่ใช่คุณผู้ชมฝีมือล้วนเลย

หนูอยากได้พี่ตุ๊กตาตัวนี้ อย่าเสียงดังสิ พี่ตุ๊กตาเขาไม่ชอบ
คนเสียงดัง หุย
คือเรื่องนี้คือสมัยก่อนดู
สิ ไม่ฉันกลัวเมื่อก่อน แววตาอะไร
น้องได้หมดเลยนะท่าทงท่าทางอะ

บอกเลยว่าฉากร้องไห้นะน้ำตาน้องนิรินนะหยดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยติ๋งมาเลย

รับบทแม่วันทองสมัยเด็กคุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่เนี่ยโอ้โหใจแบบว่าปลื้มมาก
เพราะว่ากว่าจะให้ลูกมาเล่นได้นะคะ

เรียกว่านะคะการแสดงของน้องปีใหม่เนี่ยค่ะ
คือแบบอดนึกถึงคุณแม่ไม่ได้

เลยค่ะ ของเองประเดี๋ยวข้าเอาให้ทีหลัง แต่อันนี้ของพี่แก้วเอาคืนมานะไอ้ช้างไอ้ช้าง

แล้วแบบคาแรคเตอร์มันตรงตัวน้องมากเลยนะคะ
จากดาราเด็กเป็นฝ่ายหญิงใช่ไหม

จากความหล่อแล้วเขายังมีความสามารถด้วย
เพราะว่าประเดิมกับบทหนุ่มน้อยสุดกลุ้มกลิ่ม
หลีหญิงแบบน่ารักนางก็ตีบทแตกไปอีกนะ
หรือว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นกันแน่นะเพราะคุณพ่อเขาก็ดูกรุ้มกรีม

ฮะ ครับครับครับให้เรียกน้องอย่าเรียกหนู

ตัวเองบอกเขามาก่อนสิเขาชื่อออก้า

ไม่ได้ครับ พ่อไม่ให้ยุ่งกับคนแปลกหน้า

ถ้าเรามีไลน์กันแล้ว เราก็ไม่ใช่คนแปลกหน้ากันอีกต่อไป
นี่ ทำไมผอล้อจังเลยอะเออแซวสาวเออ

จากน้องแพนเตอร์มาต่อกันที่น้องเรสซิ่ง

ติ้งน้องเนี่ยเฮ้ยโอเคเลยนะ ตอนนี้เนี่ยน้องเรสซิ่งนะคะเขาเล่นละครประกบกับซุปตามาแล้วเยอะแยะมากมายทั้ง
แต่พักหลังมานี้เขาพัฒนาความสามารถไปไกลมาก

รีวิวสินคงสินค้าได้ดีเลยนะไหวพลิบนี้ได้แม่มาเต็ม
แถมยังรับมุกกับแม่แบบโบ๊ะบะฮาได้เหมือนแม่จริง

สวัสดีค่ะ

รีวิว อันนี้คืออะไรนะเล็ก

ทุเรียนหมอนทอง
เห็นไหมบอกแล้วว่าโบ๊ะบะมากแม่ลูกคู่นี้เข้า

คลิปน่ารักแล้วก็เห็นแล้วก็อยากอุดหนุนสินค้า